คุณผู้ชมขามาต่อกันที่ข่าวเศร้าอย่างที่เราได้รายงานกันไปแล้ว
เชื่อว่าหลายคนได้ติดตามกันมานะกับการเสียชีวิตของนักแสดงอาวุโส
ฝีมือคุณภาพท่านหนึ่งป้าเขียดนภาพรค่ะในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี
ที่จากไปด้วยการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้มีการจัดพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมเป็นคืนแรก
ที่สาราธรรมสังเวศวัดสุทธิธรรมคลองรังนะคะอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
โดยมีญาติโยมนะคะแล้วก็ญาติพี่น้องคนสนิทค่ะเดินทาง มาร่วมรดน้ำศพแล้วก็ฟังสวดนะคะ ค่ะ
เมื่อคืนนี้ค่ะพี่บินบรรลือฤทธิ์แล้วก็พี่เอกพันธ์นะคะก็ร่วมเป็นเจ้าภาพ
แต่ว่าติดภารกิจนะไม่ได้เดินทางมาร่วมในงาน
แต่ว่าส่งพวงหลีดมาร่วมแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
พี่ขาวสมคิดค่ะลูกชายของป้าเขียด
บอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
ยังทำใจไม่ได้กับการจักรไปของคุณแม่นะคะ
เมื่อวานนี้ตอนอยู่ในบ้านแล้วมองไปเห็นเตียงที่คุณแม่เคยนอนอยู่
ทำให้รู้สึกว่าวันนี้ไม่มีแม่แล้วก็ใจหายนะคะ
เหงาแล้วก็คิดถึงคุณแม่มากจนนอนไม่หลับเลยค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากให้แฟนคลับของคุณแม่นะคะ
มาร่วมส่งคุณแม่ไปพบภูมิที่ดีเป็นครั้งสุดท้ายด้วยค่ะ
แฟนคลับคุณแม่นะครับ ถ้าใครว่างหรือสะดวกนะครับ อยากมาส่งคุณแม่เป็นครั้งสุดท้ายก็ มาได้เลยนะครับ เชิญเลยนะครับทุกท่าน แล้วก็อยากให้เก็บความทรงจำดีๆ ที่มีความรู้สึกดีๆกับคุณแม่เก็บไว้ในใจนานๆนะครับ เป็นกำลังใจกับพี่ขาวลูกชายป้าเขียดด้วยนะคะ
สวดพระพิธรรมจะมีขึ้นไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สิบสอง มีนาคม
ค่ะและจะมีการชาปนกิจในวันจันทร์ที่ สิบสาม มีนาคม
ซึ่งก็อยากให้แฟนคลับของคุณแม่หรือว่าป้าเขียดนี่นะคะ
มาร่วมส่งป้าเขียดไปสู่พบภูมิที่ดีเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ